ความเคลื่อนไหวของเมืองทองกันบ้างนะครับ หลังจากที่ นักเตะได้มีการเข้าตรวจหาเชื้อโควิด
ปรากฏว่าซาดอร์มีซาเยฟมิดฟิลด์ของทีมที่ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับทาง บี จี เนี่ย
ติดโควิดสิบเก้าสโมสรก็แยกตัวนักเตะออกไปเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมเตรียมแจ้งผลตรวจถึงผู้เล่นทีมงานแล้วก็คู่แข่ง
บีจีปฐุมให้ทราบด้วยนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการเฝ้าระวังเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อไป
ก็ต้องรอเช็คสถานการณ์อีกครั้งว่าเมืองทองจะมีตัวผู้เล่นเพิ่มหรือไม่นะครับ
สำหรับการติดโควิดสิบเก้าเพราะตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเพิ่มเติมเข้ามา
หากมีก็อาจจะส่งผลถึงแนวโน้มในการเลื่อนเกม เอฟ เอ คัพกับอุทัยธานี
ในวันพุธนี้ออกไปก่อนก็มีความเป็นไปได้ครับ